ก็ต้องแจ้งให้ทราบว่าคุณสรพงศ์เป็นป่วยเป็นมะเร็งสมอง
แต่ก็ต้องบอกว่าคุณสรพงศ์กำลังใจดีมาก
แล้วอาการเนี่ยก็ดีวันดีคืนนะคะแต่ว่าสู้ผอมลงไปเจ็ดกิโลนะคะ
พรมรังศรีริมถนนมิตรภาพอำเภอศรีคิ้วนครราชศรีมาที่
เราเราท่านท่านเรียกกันติดปากว่าวัดสรพงศ์นะคะ

บางท่านเคยไปบอกกว้างขวางมากกว่าร้อยไร่อะค่ะ
คุณสรพงศ์เป็นผู้ก่อตั้งแต่วันนี้เนี่ยค่อนข้างเงียบเหงา
วันนี้มาคะบูชานะคะคนไปน้อยไม่คึกคักเหมือนทุกปี
แล้วคุณสรพงศ์ก็ไม่ได้ไปที่วัดด้วยนะคะเพราะว่าโควิดด้วยไม่สบายด้วยนะคะ
ซึ่งผู้ใกล้ชิดนะคะคุณวสันบอกว่าปกติ
คุณสรพงศ์พร้อมด้วยภรรยาคือคุณดวงเดือนจิตไทยสงฆ์เนี่ย
จะมาต้อนรับนักท่องเที่ยวที่วัดนี้ทุกเสาร์อาทิตย
ป่วยด้วยนะคะทั้งสองท่านก็ไม่ได้มาที่วัดแห่งนี้
กรรมการมูลนิธิทุกคนก็ห่วงใย
แล้วก็ส่งใจไปอยากให้หายป่วยโดยเร็วค่ะ
นำคุณลุงเรือนก็พยายามให้ทำตามนั้นครับให้ทำตามนั้นปกติดี แต่ว่าเนื่องจากว่าหนึ่งอายุเยอะใช่ไหมครับ ปีนี้คุณสรสตรีเจ็ดสิบสาม ครับ ครับ เจ็ดสิบสาม ทีนี้ไม่ได้มาที่วัดเลย ไม่ได้มาครับ ก็เราก็ปฏิบัติงานกันตามปกติ อืม
มีอะไรก็ส่งคุยกันทางไลน์ส่งอะไรโทรศัพท์คุยกันนะครับ
ผมก็มาช่วยดูแลแทนตรงนี้
อยากจะให้กำลังใจพี่เอกยังไงบ้างครับคุณพ่อครับ
ครับทุกอย่างก็ดีครับก็อยากให้ท่านสบายใจ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องดำเนินต่อไปนะครับ
แล้วเราอยู่ในเรื่องของศาสนาเราเข้าใจเรื่องวัฏจักร
ว่าทุกอย่างมันมีสิทธิ์ เกิดขึ้นได้กับทุกคน
ค่ะส่วนลูกสาวคุณสรพงศ์คุณพิมอับศรเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าพ่อตอนนี้รักษาตัวอยู่แล้วก็อาการดีขึ้น
ที่ผ่านมาคุณพ่อไม่ได้บอกใครเพราะไม่อยากให้เป็นห่วงนะคะ
แต่ว่ากำลังใจดีและอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ
คุณไทยเอกพันธ์ค่ะคุณไทยเอกพันธ์เนี่ยนะคะ
ก็เล่าว่าเคยมีโอกาสไปเยี่ยมมาครั้งหนึ่ง
อาการตอนนี้แข็งแรงดีรักษาไปตามอาการ
อมลงนิดนึงน่าจะประมาณหกเจ็ดกิโล
แต่ว่าคุณสรพงศ์สู้แล้วก็กำลังใจดีนะคะ
คุณเอกพันธ์บอกว่าน่าจะหายวันหายคืนหน้าตาแจ่มใสปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิตลอด
กุศลที่ได้ทำมาก็จะทำให้โรคร้ายนี้หายไป

แฟนทุกคนก็ส่งกำลังใจให้คุณสรพงศ์ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ
ส่งกำลังใจให้พี่เอกครับนะฮะ